คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะน่าตกอกตกใจมาก
ติดมาประมาณสักสิบกว่าปีแล้วแต่ ไปหลอกลวง เด็กอายุสักประมาณ สิบสามสิบสี่ ปี
ตุ๋ยเด็กแล้วถ่ายคลิปแบ็คเมย์ไม่จบนะคุณผู้ชม
เชื่อไหมคะว่าเหยื่อที่ไปเป็นเหยื่อของจ่าคนนี้เนี่ยเจ็ดสิบคนในสี่จังหวัด
ไล่เลยค่ะขอนแก่นมุกดาหารกาลสินสกลนคร
คุณผู้ชมใครที่มีลูกหลานแล้วก็เห็นหน้าตาของผู้ต้องหารายนี้เนี่ย
ไปแจ้งความเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็ล่าสุดเรื่องที่มันเกิดขึ้นค่ะ
พลตำรวจตรี สุรเชษฐ์หักพานรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
ก็ไม่ได้นิ่งดูดายไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะลงพื้นที่ไปตรวจหาหลักฐาน
ไปดูพฤติการของทหารนายนี้หน่อยซิว่าเอ๊ะมันจริงตามที่ชาวบ้านเนี่ย
เขาร้องเรียนมาหรือเปล่าปรากฏว่าจริงค่ะแล้วก็อย่างที่บอกไปเนี่ย
มีเด็กชายตกเป็นเหยื่อกว่าเจ็ดสิบคนแล้วถ่ายคลิปแบ็คเมย์น้องนะ
บอกว่าตัวเองเป็นทหารถ้าเกิดว่าไปบอกใคร
เดี๋ยวจะใช้กำลังทำร้ายน้องก็ไม่กล้าบอกไงฮะ
แต่ว่าเรื่องมันแดงขึ้นนะคะวันนี้ตำรวจปรับรามการค้ามนุษย
พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปจับกลุ่มจ่าสิบเอกกริจ
จักริดค่อมสิงอายุสี่สิบสามปีนะคะ
ไปจับกลุ่มที่ค่ายฐานแห่งหนึ่งในพื้นที่ภาคอีสานนั่นแหละค่ะ
หลังจากที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากเพจพลเมืองดี
ผ่านเพจศูนย์ปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีและสารสนเทศ
บอกว่าผู้ต้องหารายนี้มีพฤติกรรมพฤติการคือหลอกลวงเด็กผู้ชาย
ไปมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ถ่ายคลิปแบ็คเมย์น้อง
โดยมีเด็กชายในพื้นที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเนี่ย

วันนี้นะคะพลตำรวจตรีสุรเชษฐหักพานรักษาราชการแทนผู้บัญชาการ
สำนักการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองในฐานะหัวหน้าศูนย์
ก็ลงพื้นที่ไปเพื่อพูดคุยกับหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ไปสั่งการนะสั่งการให้ชุดสืบสวนไปลงพื้นที่ตรวจสอบ
จนกระทั่งพบว่าผู้ต้องหามีพฤติกรรมอย่างที่ถูกร้องเรียนมาจริงค่ะ
โจ๊กก็คือพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์บอกว่า
พฤติกรรมของผู้ต้องหาก็จะมีการใช้แอปพลิเคชัน

ใครที่อยู่ใกล้กันก็เขย่ากันเขย่ากัน
พอเจอกันปุ๊บตัวเองเนี่ยตั้งโปรไฟล์ไลน์เอาภาพผู้ชายหล่อไง
ล่อตาล่อใจนะฮะ
แอปพลิเคชันหาเพื่อนพูดคุยหาคู่ในการหาเหยื่อ
รวมถึงมีการนำรูปผู้ชายหน้าตาดีมาเป็นโปรไฟล์ของตัวเอง
เพื่อสร้างแรงดึงดูดเพื่อสร้างแรงจูงใจ
พอเหยื่อตายใจปุ๊บขั้นตอนต่อไปคือ
หลงนัดเจอกันค่ะ
พอหลงเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปนัดเจอกัน
ถ่ายคลิปไว้เพื่อขอมีเพศสัมพันธ์อีก
ซึ่งที่ผ่านมามีเด็กชายอายุตั้งแต่ สิบสาม ปีขึ้นไป
ตกเป็นเหยื่อจากการกระทำทางทวันหนัก

แล้วก็บังคับให้อมอวัยวะเพศ

เหยื่อมีมากถึงเจ็ดสิบราย
ในพื้นที่อำเภอน้ำพองอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น
รวมถึงกาลสินมุกนาหารสกลนคร
จะเอาให้หมดภาคอีสานเลยเหรอเนี่ย
จากการสอบสวนนายจักริตคนนี้

โดยตอนนี้ก็ยังคงต้องทานยาต้านเชื้อไวรัสอยู่นะ
อกจากนี้จากการตรวจค้นภายในห้องพัก

ผู้ต้องหารายนี้มีเพศสัมพันธ์ด้วย
โดยได้มีการจดบันทึกรายชื่อเหยื่อ

มีการระบุการร่วมเพศของเหยื่อในแต่ละครั้ง
ว่ามีการป้องกันหรือไม่ได้ป้องกัน
ทำสถิติไว้ทุกอย่างเลย

หรือว่าเพื่อง่ายต่อการที่จะไปขอมีเพศสัมพันธ์อีก

บิ๊กโจ๊กด้วยเถอะเอาให้หนักจัดให้หนักนะคะล่าสุดค่ะ
ต้นสังกัดได้มีการพิจารณาให้พลทหารรายนี้ก็คือจ่ารายนี้เนี่ย
ออกจากราชการไปแล้วนะคะเบื้องต้นพนักงานสอบสวนสพน้ำพอง
มีการแจ้งข้อหาคือกระทำชำราวกระทำอนาจารย์
เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี แล้วก็ที่สุดแล้วก็นำตัวนายจักริดคนนี้เนี่ย
ไปฝากขังนะคะเป็นจ่านะเป็นทหารอยู่ในพื้นที่ภาคอีสาน
ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเห็นโฉมหน้าค่าตานายจักริดเมื่อสักครู่
แล้วก็ลูกหลานท่านเคยตกเป็นเหยื่อหรืออาจจะไม่เคยไม่กล้าบอก
ไปถามลูกหลานซะว่าเคยเจอรู้จักกับนายนี้หรือเปล่า
หรือว่าเคยเห็นนายคนนี้มาป้วนเปี้ยนอยู่แถวบ้าน
หรือว่าเคยเห็นลูกเดินทางไปเที่ยวด้วยกันเนี่ย
ไปแจ้งความได้เลยสงสัยไว้ก่อนได้เลยนะคะ